มากันต่อนะคะที่วิกพระรามสี่

นี่พูดไม่ผิดว่าเขาเปิดละครหมด สิบสาม เรื่อง

ไม่ได้สัมภาษณ์เดินหนีหมดนะคะนะคะ
แล้วก็มีแมทด้วยกับณเดชน์ละคร
เช้าแห่งปีคุณผู้ชมลิขิตรักข้ามดวงดาว
ออนแน่นอนปีนี้นะคะสามสิบตอน

กับเรื่องที่เขาแบบแฮดทงแฮดแท็กอะไรการมงการเมืองว่ากันไป
นางก็ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะไม่เป็นไรค่ะ

ฉันอยากรู้แล้วมาทำไมกันเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์สัก

ส่วนพี่นกสินใจมาเลยค่ะยืนหนึ่งจริง
ซึ่งหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าแบบว่าเคยเป็นทูต

ซึ่งพี่นกวอนตรงนี้นะคะว่าฟังหูไว้หูแล้วก็อย่าดราม่าอย่างที่แกเคยโพสต์ไปด้วยนะคะ

ผู้จัดก็อยากจะให้พูดเพราะว่าเขารายการก็มีส่วนร่วมที่จะหาเงินบริจาค
กลับไปถูกโพสต์วิจารณ์หรือว่าตั้งกระทู้อะไรอย่างนี้ซึ่ง

ไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะมันก็ไม่ได้มีไม่มีความจริงอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
เป็นหน้าที่ที่เราต้องกลายเป็นต้องบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ต้องไปบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอะไร

ความจริงไม่ติดอะค่ะนึกว่ามันก็มันก็เป็น เป็นเรื่องปกติไป